ข่าวนี้นะพี่เขายิ่งใหญ่
เขายิ่งใหญ่และเขาแน่นอนมากจริงค่ะ
แล้วอยากให้ดูข่าวนี้ถึงตอนจบนะ
รถแท็กซี่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสอยู่ด้วย

โอ้โหเป็นแผลเลยลองดูความยิ่งใหญ่ของเขาหน่อยค่ะ
เฮ้ย จ่อเอ้ย ผมขอโทษพี่แล้วมึง เฮ้ย ผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ ฮะ เอ้ยผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ ผมเปิดไฟผ่าหมากให้พี่แล้ว เปิดไฟผ่าหมากอะไร มึงเข้ามาตรงไหน ฮะ มึงเข้ามาตรงไหน ก็ใช่
ไปโรงพัก มึงไปโรงพัก มึงเอาลูกปืนไหมมึงเอาลูกปืนไหม มึงเอาลูกไหมมึงเอาลูกปืนไหม มึงเอาลูกปืนไหม โอเค ผมเข้ามาน่ะผมรู้ ไม่เอาครับ ไม่เอา ผมขอโทษพี่แล้ว โอ้ย เลือกลำบากเลย
มึงไปโรงพักมึงเอาลูกปืนไหม โอ้ใครจะไปอยากเอาลูกปืนล่ะคะพี่
ใช่ไงนี่ค่ะคือความยิ่งใหญ่ของพี่เมอร์เซเดสเบนซ์คันนี้

ติดกล้องเนี่ยค่ะแล้วลงมาตะคอกด่าทอ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินแหละ คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ดูข่าวอยู่
อยากเห็นหน้าจังเลยคนขับรถเบนท์ใจเย็น
เดี๋ยวได้เห็นแน่ตอนที่ไปถึงที่โรงพักค่ะซึ่งแหม
เขาโวยวายเขาโชว์กลางแบบนี้นี่เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้นะปรากฏว่าฝั่งโชเฟอร์ที่เขารับนักท่องเที่ยวเนี่ย
คือนายธีรพัฒน์ภูโอบอายุสามสิบแปดปีเขามีแผลแตกตรงจมูกด้วยอะ
แล้วเขาก็เอารถรถที่เขาจดทะเบียนเป็นแท็กซี่ป้ายเขียวอะค่ะ
เป็นมิซูบิชิปาเจโร่สีขาว มีรอยชนเดี๋ยวดูนะสภาพรถเขาอะ
มีรอยชนที่ไฟหน้ากันชนฝั่งด้านข้างคนขับก็เลยนี่นี่เอาเอาคันนี้
มาแจ้งความกับตำรวจที่สภวิชิตที่ภูเก็ตแล้วฝั่งพี่ที่เขาเป็นโชเฟอร์เขาเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าผมรับนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสองคนมาจากแยกนาคา
ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกผมจะไปส่งที่แยกดาราสมุทรที่อำเภอเมืองที่ภูเก็ต
คือผมเป็นแท็กซี่ผมจังหวะนั้นจะลงอุโมงข้ามแยก
แล้วดูผมก็ขับเบี่ยงเข้าอุโมง ทีเนี้ยฝั่งนั้นน่ะนะ ครับ
ในรถผมมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่
ผมก็ไม่อยากให้แบบเขาไปเกิดเขาลามจากผมมา

ผมก็อยากจะช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ผมเลยไม่สู้ เนี่ยคุณแล้วพอไปหาตำรวจที่โรงพักแล้ว ดีแล้วพี่ไม่สู้อะ

เมื่อวานเนี่ยมาเจอกันที่สพวิชิตไปให้ปากคำสักครึ่งชั่วโมง

ก็มาเจอกับฝั่งผู้เสียหายก็คือคนที่โดนชกดั้งไป
นะคะเบื้องต้นฝ่ายพี่คนขับเบนท
เขาบอกว่าไงรู้ไหมผมไม่ได้มีปืน
อ้าวแล้วพี่โวยวายแล้วพี่บอกว่าอยากเอาลูกปืนไหมคืออะไร
ไปขู่เขายังไง ก็ผมโมโหอะคิดว่าฝ่ายนั้นอาจจะขับรถปาดผม
ผมก็เลยข่มขู่ใส่เขาเพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะตอบโต้กลับ
ผมรู้สึกผิดนะเนี่ยผมเลยมาขอโทษฝั่งโชเฟอร์ด้วยตัวผมเองเนี่ย
เอาตามนั้นเลยว่าผมผิดเพราะว่าเราไม่ต้องไปว่าใครใครก่อใครอะไร
เอาเป็นว่าผมผิดผมขอโทษที่เมื่อคืนผม อารมณ์ชั่ววูบผิดที่กระทำลงไป
ผมก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าพี่จะคิดว่าผมขับปาดหน้า แต่ว่าผมไม่ไม่ได้ตั้งใจแน่นอน
ผมขอโทษแล้วไม่ติดใจแล้ว จับมือหน่อยพี่จับมือหน่อยนะจับมือหน่อย เราก็ไม่ได้รู้จักกันนะครับครับผม โอ้โห

ผมขอโทษครับเอาเป็นว่าทั้งหมดผมผิดเองผมไม่ได้ตั้งใจ

จริง เรามาจับมือกัน จริง ๆ เหตุการณ์แบบเนี้ยมันต้องเกิดตอนไหนรู้ไหมฮะ ตอนที่ปาด เออ

ขอโทษมาจับมือที่โรงพักไง
ถ้าแมนกันตั้งแต่ตอนนั้นนะใจเย็นกันตั้งแต่ตอนนั้นจะไม่มีเรื่อง
คือพี่เบ้นอะพี่เบ้นเขาก็บอกว่าตอนนั้นผมแบบฉุนขาดจริงผมโมโหจริง ใช่ค่ะ ฟิวขาด
นี่แหละพอจับมือกันแล้วจบเรื่องไหมคะได้กลับบ้านไหมยังค่ะ
ถึงแม้จะจับมือกันแล้วก็ต้องดำเนินคดีค่ะฐานทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขู่ผู้อื่น
ต้องส่งตัวเขาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เอ๊ะไอ้วันนั้นที่แบบว่ายิ่งใหญ่
ไม่รู้พี่เขาเมามาด้วยหรือเปล่าส่วนค่าเสียหายรถของฝั่งคนเจ็บ
พี่ที่โดนต่อยดั้งดั้งเนี่ยนะเดี๋ยวฝั่งเบนซ์เขาจะรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ
มันจะเข้าอีรอบไหว้สวยรวยกระเช้าอันนี้ไม่มีกระเช้าก็จริงแต่ก็ไหว้สวยค่ะครับ